ตอนนี้บางพื้นที่ในภาคอีสานเนี่ยฝนตกฝนเทลงมาคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่นครราชศรีมาเขาเฮเลยนะคะเพราะว่าจะได้ไปหาปูนามาสร้างเป็นอาชีพ
สร้างเป็นรายได้ค่ะงั้นเรารีบตามไปดูหน่อยดีกว่าว่าเขาหากันยังไงค่ะ
เนี่ยค่ะเตรียมไปเลยนะคุณชนะทั้งจอบเสียมแล้วก็ถัง
อันนี้ต้องตำเตรียมไปให้ครบมือเลยนะคะใช่ตามชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองว่าเอ็น
ตำบลขุนทองอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา นี่ คือพอฝนหยุดตกแล้ว
ปูนาจ้ะปูนามาแล้วมาเยอะด้วยนะชาวบ้านเขาก็เลยออกมาหาปูนากันนะ
เป็นแบบธรรมชาติอะเออขุดเอาแบบนี้เลยเป็นช่วงที่ชาวบ้านยิ้มออก
มีความสุขเพราะว่าจะได้จับไปขายหารายได้เสริมนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นในช่วงของ ครับ
ฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเพราะว่าพอหลังฤดูเก็บเกี่ยวผ่านไปอะ
ยังไงปูนาปูนามันเติบโตมามันเก็บสะสมไขมันตัวมันโตอะ
นี่ไงหมูติดมันยังอร่อยแล้วปูนามีไขมันสะสมนิดหน่อย
จะไม่อร่อยได้ยังไง โอ้โหเยี่ยมไปเลยคุณชนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตามไปเห็นไหมแล้วจับมามีแต่ตัวใหญ่ใหญ่อะ
เขาบอกว่าโอ้โหเอาไปทำหลายเมนูเลยนะ โอ้โห
เอาไปนึ่งเอาไปดองได้หมดอะค่ะ ชาวบ้านเขาก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยนะ ครับ
หาได้ประมาณสักสองถึงสี่กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบบาท เยอะนะน่ะ
ครับ วันวันหนึ่งก็มีรายได้ สองสามร้อยอะสำหรับสำหรับชาวบ้านอะ
อยู่ในพื้นที่มีตังค์มาสองสามร้อยนี่ก็ถือว่าเยอะนะ นึกถึงส้มตำปูนาเลย
เนี่ยแล้วตัวใหญ่อวบอ้วนจริงนะเอาไปล้างทำความสะอาดดีนะ
เอามาดองหรือเอาไปนึ่งเอาไปต้มทำเมนูอาหารได้มากมายหลากหลาย
น้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยหลนปูแบบเนี้ยนะคะอ่ามามาจากธรรมชาติด้วย